พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน
วันเวลาได้พาเธอไป
และไม่เคยรู้เลย
ว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไหร
ได้พบกันแค่วันนี้
มีเพียงความเงียบงันในใจ
อยากให้เราสองคนร่วมกันจดใจ
เรารัก นอนหลับ

เลิศล้ำ ทิพย์ดนตรี
บรรเลงกล่อมขับลำนำ บนแดนธรรมสัม

พิมานเทิน พรุ่งนี้คงต้องทนเหงา
ในเวลาที่เธอไปไกล

สิ่งที่เราสองคน คิดจะบอกกัน ยังมีเต็มหัวใจ
แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ
ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น
ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้
จำความรู้สึกนี้ เก็บอยู่ในหัวใจ
เมื่อยามที่ไกลกัน
ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย
จะจำทุกอย่างไว้
และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว
ฉันสัญญา